เรื่องที่ต้องตรวจสอบการทำหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะฮะ

แต่วันที่เธอขี่รถพ่วงจะไปขายของที่ตลาด
เธอไม่ได้พกบัตรและเจอตำรวจสนสายไหม

มันก็เลยเป็นเหตุการณ์นี้ต้องค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะฮะ
ได้โพสต์คลิปวิดีโอกรณีหญิงสาวคนหนึ่ง
ขี่รถพ่วงจะไปขายของที่ตลาด
แล้วปรากฏว่าเธอถูกตำรวจสนสายไหม
เรียกตรวจบัตรประชาชนแต่ทีนี้เธอไม่ได้พกมา
ขอดูภาพไล่เลียงไปก่อนดูจากคลิปนะฮะ
เดี๋ยวปล่อยเสียงคลิปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วทีนี้ฮะในจังหวะที่เธอถูกตำรวจสนสายไหมเรียกตรวจ
แล้วสนสายไหมขอฮะขอดูบัตรประจำตัวประชาชน
สาวชาติพันธ์มงค์คนนี้เธอบอกเธอไม่ได้พกบัตรประชาชนมา
แต่มีนะเดี๋ยวให้น้องชายที่จะออกมาจากบ้าน
เอาบัตรประจำตัวประชาชนของเธอมาให้
ทีนี้น้องชายของเธอวัยสิบหกปี
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดที่พี่สาวโดนตรวจบัตรประชาชน
ปรากฏว่าน้องชายโดนด้วยคุณ โดนพ่วงข้อหาไปด้วย

ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเหตุที่เอะอะโวยวายตรงนี้ฮะ
เพราะตัวสาวชาติภัณฑ์มงค์กับน้องชาย
ก็ว่าตำรวจเหมือนกันว่าตำรวจมีสิทธิ์อะไรในการตรวจ
เพราะดูจากการตรวจแบบนี้มันไม่มีการตั้งด่าน
ก็นี่ไงเขาบอกว่าปกติจุดตรงนี้มันไม่ได้มีการตั้งด่านเลยที่ผ่านมานะนะ
แล้วอยู่มาตรวจได้ยังไงมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ในคลิปแรก
ก็คือการถกเถียงกันระหว่างสาวชาติภัณฑ์มงค์
น้องชายและตำรวจสนสายไหม

ไม่เกินร้อยสองร้อยหรอกแบบขี่ก็แค่
สามร้อย กี่ร้อยก็แล้วแต่นะไม่ได้เกี่ยวกัน

ไปตั้งด่านนะพี่เขาปราบความมั่นคงใหม่นะ
เอาไปเอาไปเอาพาตัวโรงพักไปไปปรับไปน้องไป

พูดกันดีๆก็ได้ อันนี้

ตำรวจก็บอกไปโรงพักไปโรงพักนะครับ
ทีนี้มันมีคลิปเหตุการณ์ที่โรงพัก
เพราะว่าหลังจากที่ตัวเด็กผู้ชายวัย๑๘
ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพัก
แล้วสาวชาติภัณฑ์มงค์ซึ่งเป็นพี่สาว
ถ่ายคลิปที่โรงพักไว้ได้ช่วงหนึ่ง

น้องชายเธอถูกตำรวจทำร้ายร่างกาย
โดนตีแล้วพี่สาวกรีดร้องเลยนะ
นี่คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันนะฮะ ตอนนี้พูดไม่ออก สภาพน้องนะครับ ตอนนี้พูดไม่ออก หลังโดนทำร้ายร่างกายนะครับ มาลูกสูงมาแค่ลูกสูงละมา ก็แค่ลูกสูงละมา สองสองพี่โดนทำร้ายขนาดนี้ อ่า
นี่นะฮะก็เป็นคลิปที่ลักษณะเหมือนชายวัยสิบหกเนี่ย
ถูกตำรวจทุบนะครับ

ผู้ปกครองของน้องมาถึงที่สถานีตำรวจด้วย

ขณะที่ตัวเด็กผู้ชายวัยสิบหกบาดเจ็บ
ใช่แล้วก็ในคลิปเนี่ยพูดเหมือนกับแบบว่า

เป็นช่วงที่ทางญาติของชายวัยสิบหก
บอกว่าชายวัยสิบหกคนนี้ถูกทั้งบีบคอ
ถูกทุบท้ายถอยโดยตำรวจนะฮะ

เราก็ต้องฟังจากปากของสาวชาติภัณฑ์มงค์นะฮะ
เธอชื่อนางสาวเยอแทร่ว่าง
เชื้อชาติมงค์แต่สัญชาติไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีสี่นะครับของเมื่อวานนี้
ขณะที่ตัวเธอนะครับแล้วก็ลูกพี่ลูกน้อง

กำลังขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ออกจากบ้านพักซอยสายไหมสามสิบแปด
จะไปขายไก่ทอดที่ตลาดนัดย่านลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งทุกเช้ามืดแบบนี้เธอก็จะออกมา

เมื่อขี่มาถึงซอยสายไหมสามสิบเก้า
พบตำรวจสนสายไหมสี่นายเรียกหยุดตรวจบัตรประชาชน
แต่ทีนี้ครับตัวเธอไม่ได้พกบัตรประชาชนไปด้วย
ก็เลยรีบโทรศัพท์มาหาลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึง
แล้วก็โทรศัพท์มาหานายนาต้องแทร่ท่ออายุ สิบหก ปีซึ่งเป็นน้องชายต่างพ่อของเธอ
บอกขอให้นำบัตรประชาชนมาด้วยนะฮะเอามาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปแรกนั่นแหละ
เพราะว่าตัวน้องชายของเธอคือนายนาต้อง
ก็เดินทางมาถึงตรงจุดตรวจ
แล้วก็มีการถกเถียงกับทางเจ้าหน้าที่
น้องชายของเธอนะฮะตอนที่มาเอาบัตรประชาชนมาให้เธอ

ก็เลยถูกตำรวจนำตัวไปที่สนสายไหม
แล้วน้องชายของเธอถูกตำรวจตบที่ไทยทอย

ซึ่งขณะนั้นตัวเธอเองไม่สามารถช่วยเหลือน้องชายได้
ได้แต่ถ่ายคลิปไว้นิดนึงและตำรวจสั่งห้าม
มาทำน้องชายหนูทำไมนะฮะตัวของเธอยืนยันนะครับว่าน้องชายของเธอไม่มีการต่อสู้ขัดขืน
หรือทำร้ายร่างกายตำรวจก่อน
แต่ขณะที่อยู่ในห้องสอบปากคำนะฮะ
เธอก็ไม่ทราบว่าน้องชายของเธอถูกทำร้ายร่างกายหนักอีกขนาดไหน
เลยต้องขอดูกล้องวงจรปิดจากสน.
ก็เรื่องนี้นะฮะกลายเป็นประเด็นนะครับ
เพราะว่าตัวเธอกับน้องชายถูกแจ้งข้อหานะครับ
รวมสองข้อหาคือดูหมินเจ้าพนักงาน
และขัดขวางการจับกลุ่ม
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แต่ทีนี้ตัวเธอก็ร้องสื่อขอความเป็นธรรมด้วย
เธอบอกว่าเธอเป็นคนไทยทำไมถึงต้องถูกทำแบบนี้
ตำรวจอาจจะคิดว่าเธอพูดไม่ชัด

สิ่งที่เธอทำผิดก็คือไม่ได้พกบัตรประจำตัวประชาชนมา
สิ่งที่น้องทำผิดก็คือน้องไม่ได้สวมหมวกกันน็อกมา
แต่ไม่น่าจะโดนตำรวจทำแบบนี้นะครับ
แล้วก็นางก้านะฮะผู้เป็นแม่
ก็เปิดเผยบอกว่าครอบครัวมีชีพขายไก่ย่างกว่าสิบปีแล้ว

ซึ่งปกติก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
และส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
ว่าสาเหตุที่ตำรวจเรียกตรวจบัตร
เพราะคิดว่าพวกเธอนั้นอาจจะเป็นต่างด้าว

บอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ
อยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
แล้วก็ให้กับคนในเครือญาติ
ขณะที่เรื่องนี้ตำรวจสนสายไหม
ก็อย่างที่บอกไปดำเนินคดีก่อน

กับชายอายุสิบหกปีแล้วก็กับนางสาวเยอแทร่ว่าง

รอเรื่องของการตรวจสอบการทำหน้าที่ของตำรวจ
ว่าถูกต้องหรือว่าทำเกินไปหรือไม่
หรือว่ามีการทำร้ายร่างกายผู้ที่ถูกจับกลุ่มหรือเปล่า